คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอคณิตที่โรงพยาบาลราชบุรี
มีคนเขาเห็นความน่ารักของคุณหมอก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียล
คนชื่นชมเยอะมากค่ะคือมีคุณลุงท่านหนึ่ง
กิโลคุณหมอก็เลยบอกว่าคราวหน้าให้นั่งรถตู้มานะ
แล้วก็ให้เงินคุณลุงไปแล้วก็บอกคุณลุงว่าอย่าลืมมานะ
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะคะ
ค่ะคนที่เห็นคลิปนี้บอกเลยว่าคำพูดแค่สั้นนะคะ
ไม่ได้พูดอะไรยาวแต่มันคือสะท้อนถึงความรู้สึกของคุณหมอ
ที่ดูแลคนไข้อย่างเต็มที่ดูแลด้วยใจจริง
อย่าลืมมานะคือรักษาโรคมะเร็งก็ต้องต่อเนื่องใช่ไหมคะ
แล้วให้สตังค์คุณลุงไปด้วยอะบอกมาอีกที
ก็นั่งรถตู้มาเลยนะไม่ต้องแบบขี่ซาเล้งมาตั้งเก้าสิบกิโล

คุณหมอคณิตแกเก่งด้วยนะคะเป็นคุณหมอฝีมือดี

คลิปนี้คนชื่นชมคุณหมอเยอะมากเลย
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลราชบุรีไปเจอกับคุณหมอนะคะ
ในแพทย์คณิตอุ่นโชคดีในแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลราชบุรี

คุณหมอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอะนะคะ
บอกว่าเมื่อวันอังคารที่เก้า
คุณลุงมีนัดตรวจโรคมะเร็งกับคุณหมอที่โรงพยาบาลราชบุรีวันอังคารตอนเช้า พอถึงเวลาเอ๊ะทำไมคุณลุงยังไม่มาคุณหมอก็เลยแปลกใจสงสัยว่าทำไมคุณลุงไม่มาตามนัดเพราะว่าปกติคนไข้จะไม่ผิดนัดหมอ
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆแต่พอตกบ่ายคุณลุงมา ณตอนเช้าไม่มามาตอนบ่ายมาถึงที่ห้องตรวจ ครับ
หมอก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงว่าคุณลุงทำไมถึงมาช้าล่ะครับ
คุณลุงบอกว่าก็ลุงต้องขี่ซาเล้งจากอำเภอสวนพึ่ง
มาถึงโรงพยาบาลราชบุรี เก้าสิบกิโลเมตรค่ะ ครับ โอ้โห
กิโลขี่ซาเล้งมาคนเดียวแล้วป่วยเป็นโรคมะเร็ง
แกเลยมาช้า แกเลยมาช้า พอตรวจเสร็จคุณหมอก็ให้เงินลุงไป
แล้วก็บอกลุงว่ามานะเพราะรู้ว่านัดครั้งหน้าลุงจะต้องมานะครับ
เพราะว่าให้สตังค์ให้คุณลุงเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
ให้ใช้เป็นค่ารถโดยสารนะคะเพื่อที่จะได้มาหาหมอให้ตรงเวลา
คุณลุงจะได้รักษาอาการได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการที่คนไข้ผิดนัดหรือว่ามีการเลื่อนนัดครั้งถัดไป

การรักษาก็อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดี
เราก็เลยด้วยความที่เราหวังดี
เราก็เลยอยากจะให้เขาได้รับการรักษาที่ดีเราก็เลยให้อาจจะให้ปัจจัย
ในเรื่องของค่าเดินทางที่อาจจะเป็นอุปสรรคของเขาครับ
ก็คือด้วยความที่เราก็อยากให้เขามาจริงในสัปดาห์ถัดไปที่เขามาหาเราครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงค่ะ
แต่คุณหมอคณิตบอกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ
คุณหมอท่านอื่นเพื่อนหมอหลายท่านก็ช่วยเหลือคนไข้แบบนี้แหละ
เพราะคุณหมอทุกคนถือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้ว
คุณหมอคณิตพูดไว้ดีมากคุณผู้ชมอยากให้ฟังคือ
หมอคณิตพูดแบบนี้นะ คิดดูนะคนแก่คนนึง
ขี่ซาเล้งมาไกลถึงเก้าสิบกิโลเพื่อมารอพบเราแค่ห้านาทีสิบ นาทีไปซักประวัติ
แล้วถ้าใครเป็นหมอมีสิบก็ต้องให้สิบมีร้อยก็ต้องให้ร้อยแหละ

ส่วนที่มาของคำว่ามานะเนี่ยนะคะคุณหมอบอกว่าก็จะพูดย้ำกับคนไข้ที่มารักษาโรคมะเร็ง
เพราะว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งต้องมารักษาอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นการย้ำคนไข้ด้วยความเป็นห่วงต้องมานะอย่าผิดนัดนะ

มันเป็นทั้งคำพูดแห่งความใส่ใจแล้วก็คนไข้อบอุ่นเหลือเกินฮะ
ผู้ป่วยจริงกำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญ
มันก็จะมีแรงจะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอะนะคะครับอืม